เป็นเหตุการณ์ที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ

เป็นเหตุการณ์ที่โรงพักที่เชียงใหม่นะคะโรงพักดอยหล่อ
ซึ่งมีตำรวจนายหนึ่งอาการคล้ายกับเมาสุรา
แล้วก็ไปพูดจาใช้วาจาไม่เหมาะสมกับญาติของผู้ต้องขัง
คนก็เลยเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ
ล่าสุดก็มีการลงโทษทางวินัยของตำรวจนายนี้แล้วด้วยค่ะ
คุณดูเวลาคุณดูเวลาเนี่ย รู้รู้แล้วแต่ที่ป้าอนุญาตที่เข้ามาเนี่ยรอจะแจ้งอย่างนี้เข้ามาอยู่อะ ไปเลยไปเลยคุณไปเลย ไปเลย มันถูกที่ไหนเนี่ยทำแบบเนี้ยมันถูกก็ เดี๋ยวทุกคนค่ะที่มันยืนนี่กับทุกคนเหรอมันถูกกว่าเนี่ย ผมเป็นผู้ต้องหานะ โหมาพูดต้องหาแต่ก็มีปัญหาพูดก็ ไปเลย หมดเวลาแล้วความรู้กันไป

ผู้โพสต์เนี่ยระบุว่ารู้สึกแย่มากที่ต้องมาเจอตำรวจแบบนี้
คล้ายเมาเหล้าขณะปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ที่สำคัญทั้งโรงพักมีตำรวจเพียงแค่นายเดียว
แถมยังแต่งเครื่องแบบไม่เรียบร้อยอีกด้วยนะคะ
ล่าสุดเรื่องนี้พลตำรวจตรีภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์รักษาราชการแทน
มีคำสั่งให้พันธุ์ตำรวจเอกอนุเนินหาด
ผู้กำกับโรงพักดอยหล่อ ตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัย
แล้วก็สั่งลงโทษให้กักขังสิบเวรคนนั้น

แล้วก็ให้ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ด้านอื่นแทน
โดยไม่ให้ทำงานเกี่ยวกับงานบริการประชาชนอีกต่อไปค่ะ
นอกจากนี้นะคะพลตำรวจตรีภูนทรัพย์
ยังได้กำชับหัวหน้าสถานีตำรวจทุกแห่ง
ให้สำรวจข้าราชการตำรวจที่ติดสุรา
นำตัวมาเข้ารับการฝึกอบรมเพื่อละลายพฤติกรรม
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหากับการบริการประชาชนอีกด้วยนะคะ